มากันที่ข่าวแรกก็เป็นเรื่องที่ชื่นมื้นหัวใจ
ช่วงนี้วงการบันเทิงของเราจะออกสีชมพูชมพูหน่อยคุณ

ตอนนี้สละโสดเข้าพิธีวิวากันไปเรียบร้อยแล้ว
นี่แหละค่ะคู่นี้ก็เจาะคิวลั่นระคังวิวากันแล้วเรียบร้อยนะคะ
ยกให้คู่ของฟลุ๊กจิระแล้วก็แฟนสาวชาวลาวแอปเปิ้ลศรีเสงียนค่ะ
เมื่อวานเพิ่งผ่านพิธีวิวาตามประเพณีนะคะ
มาถึงวันนี้ก็ถึงคิวฉลองมงคลสมรส
แววมาว่างานนี้งานช้างแห่งปีเลยค่ะคุณ
เตรียมต้อนรับแขกเกลือกว่าพันคนนะคะ
ซึ่งบ่าวสาวป้ายแดงก็ได้ถือโอกาสแถลงข่าว
อย่างเป็นทางการไปเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะคะ

เจ้าสาวเป็นคนรักครอบครัวแล้วก็ขยันขันแข็ง
ถึงคนอื่นเสมอและมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอายุด้วยค่ะ
ส่วนเจ้าบ่าวเองก็เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
ดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของความรับผิดชอบ
ฟังกันสิว่าความหวานของคู่นี้จะดีกรีประมาณไหนค่ะ
จะใช้ชีวิตเหมือนเดิม ความคิดที่มีกับเขา ความรู้สึกที่มีกับเขาก็ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง ทุกคนบอกก็อยากให้มีเลยหมด แล้วก็ถามว่าเราอยากมีเลยไหมก็อยากมีเลยเหมือนกัน อยากจะปล่อยไปตามธรรมชาติ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าอยากจะมีเลย ใช่ค่ะ อืม ก็ขอบใจที่ที่จริงขอบคุณทั้งแฟนคลับคนไทย แล้วก็ขอบใจทั้งแฟนคลับคนลาวที่แบบว่าติดตามตลอด
แล้วก็รุ่นตลอดช่วงแรกที่คบกัน
คนลาวก็แบบเอ๊ะถือเคยละเคยไทยตัวบ่
ຖືกเคยไผหลอกบ่หยังซี้ จนฮอดมื้อนี้ก็พิสูจน์แล้วว่า โอเค คนไทยก็บ่ได้ตั๋ว
คนไทยบอกได้ตัวนะจ๊ะก็รักกันจริงคู่นี้เขาคบหาดูใจกันมาสิบปีเลยทีเดียว
หลายคนรู้อยู่แล้วว่าสาวแอปเปิ้ลเป็นสาวไฮโซจากสปปลาว
ที่บ้านของเธอทำธุรกิจเกสเฮาส์ที่นครเวียงจันทร์
รวมไปถึงทำดิสติบิวเตอร์นำเข้าเครื่องดื่มอีกมากมายเลยทีเดียว
เปิ้ลเนี่ยเคยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปด้วยตอนอยู่ลาวนะคุณ
เข้าวงการตั้งแต่อายุสิบสี่ส่วนพอมาเมืองไทยก็เข้าวงการเหมือนกัน
และคนที่พาเข้าวงการก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหนุ่มฟลุ๊กจีระนี่แหละคุณ
เขาไปเจอกันพบรักที่สยาม ปกติเนี่ยสยามจะไปเจอแมวมองพาเข้าวงการใช่ไหม
คราวนี้แหละมองกันไปมองกันมาแต่งงานกันซะ
เจอคู่ซะอย่างนั้นค่ะคุณนะคะ
ต้องขอแสดงความดีใจด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกภูมิใจ
รู้สึกดีใจไปกับเธอด้วยเธอบอกว่าแหวนประจำตระกูลของฝ่ายชายคุณพ่อเนี่ย

หลายคนก็มีเหน็บแนมเหมือนกันโอ๊ยค่าสินสอดทองมั่นร้อยล้านจัดงานเดี๋ยว
เป็นแบบไทยแบบลาวเดี๋ยวชุดจีน
ที่สำคัญเดี๋ยวไปฉลองวันแต่งงานด้วยนะคะที่ลาวเนี่ย
หลายคนก็แอบแบบโอ๊ยเกินตัวไปหรือเปล่านะ
มันเกินงบประมาณไปหรือเปล่า ไม่เกินหรอกคุณ
เขาหามาได้เขาทำธุรกิจเขาขยันขันแข็ง
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับครอบครัวของทั้งสองคน
สำคัญเจ้าบ่าวบอกว่าก็ทำเพราะว่าความรักสมน้ำสมเนื้อเจ้าสาวนั่นเองนะคะคุณ